พาไปเที่ยวที่จังหวัดสกลนครที่นั่นเขาจัดงาน
ซึ่งในงานกิจกรรมที่เขาจัดขึ้นมันต้องมีพิธีเปิด
พิธีเปิดของเขาไม่ธรรมดาเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวผมจะพาไปดูครับ
เป็นการแข่งขันระดับจังหวัดเลยนะจัดขึ้นครั้งที่แปดประจำปีสองพันห้าร้อยหกสิบสามก็ปีใหม่นี่แหละครับ
ซึ่งจัดการแข่งขันที่สนามกีฬาเทศบาลนครสกลนครนะครับ
งานนี้โอ้โหมีคนเข้าร่วมงานกว่า สองพันห้าร้อย คน
นี่เป็นช่วงของการเปิดงานมีขบวนพาเลสเดินมาเป็นที่เรียบร้อย
แล้วดูสิครับโอ้โหแต่ละขบวน
จัดเต็มนะ สวยงาม นี่น่าจะเป็นสีฟ้า
อ เป็นยังไงเป็นยังไง สวย
นี่แล้วดูดูขบวนนี้เอ้าขับไปคนเดียวไม่มีใครตาม

บอกเลยว่าไม่ธรรมดาไปดูภาพนี่ช่วงของการปล่อยลูกโป่ง

ขอเสียงปรบมือ
กศนสกลนครเกมครั้งที่ แปด นะครับ

ชัชวาล ประภามงคลครับ

โอ้ยลุ้น โอ้ย อ่าเปิดงาน
ได้เป็นทางการเรียบร้อย

แล้วก็ไปตกอยู่นอกสนาม

อย่างน้อยมันขึ้นได้ระดับหนึ่ง

ผ่านพ้นประรำพิธีไปเรียบร้อย

กำลังทำพิธีเปิดลุงโลดช่วงชัด
พอดีจบได้ตาม

เลิกเลยลูกโป่งไม่เอา เอาอะไรดี

มีคนวิ่งแล้วมันต้องขึ้นแน่

นี้เลยนะเอาไอ้คนนี้วิ่ง
วิ่งแล้วก็พาผ้าแพร่ที่ผูกติดกับว่าว
ไปด้วย ขึ้นแน่นอน

แต่ว่าในงานที่เขาจัดกันแบบนี้
ก็ต้องมีเหตุการณ์เกิดขึ้นแบบนิด

แต่สุดท้ายก็ผ่านพ้นไปได้ด้วยดี

ผมย้ำนะว่าอยากให้ทุกที่

เพราะอะไรมันเป็นการสร้างความสามัคคี

บอล ตะก้อทำไมคนเยอะจัง

โยนอะไรโยนปิงปองหรือเปล่า เดี๋ยว

คุณแม่บอกว่าโยนอะไรนะ โยนโยนปิงปอง เอาเมื่อกี้เห็นเขาเตะตะกร้อได้ เตะตะกร้อไม่ใช่เหรอตะเกีย เตะตะกร้อ ตกลงอะไร อันนี้เตะตะกร้อ วอลเลย์บอลอันนี้แหละอันต่อไปเนี่ย วอลเลย์บอล เดี๋ยวดูอันต่อไป